คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
มันเป็นเรื่องของเด็กหญิงนักเรียนวัยสิบสามปีเกือบจะเสียสาว
คือนักเรียนหญิงคนนี้ค่ะเขาก็นัดเพื่อนผู้หญิงด้วยกันนี่แหละ
ไปพร้อมกับครอบครัวด้วยนะครอบครัวใครครอบครัวมัน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากว่าพ่อบุญธรรมของเพื่อนสนิทเนี่ย
บุกเข้ามาเคาะห้องแล้วก็จับน้องวัยสิบสามเนี่ยค่ะมัด
มัดมือหมายจะข่มขืน
แต่ท้ายที่สุดน้องรอดออกมาได้นะคะ
ก็เลยต้องมีการไปแจ้งความจับพ่อบุญธรรมของเพื่อน
โดยตำรวจสพเมืองพัทยาที่จังหวัดชนบุรี

ว่ามีผู้ชายคนนึงพยายามจะกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบสามปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงแรมแถวพัทยาเหนือ

เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย
เจอรอปภกำลังคุมตัวผู้ชายคนหนึ่ง
ขอเรียกว่าในชัยนะคะใช้นามสมมุติ
นายชัยเนี่ยอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นคนที่ถูกกล่าวหา
นายชัยเนี่ยเขาเป็นคนนครนายก
ทุกคนอยู่นครนายกหมดแล้วก็นัดกันมาเที่ยวที่พัทยา
จากการสอบสวนนะคะผู้เสียหายก็คือน้องเมย์
ขอใช้นามสมมุติเหมือนกันนะคะอายุสิบสามปี
น้องเมย์เล่าให้ฟังบอกว่าน้องเมย์ก็มาพร้อมกับผู้ปกครอง
แล้วก็มีเพื่อนน้องเมย์เป็นเพื่อนสนิทมากับผู้ปกครองเหมือนกัน
ก็เดินทางมามาพักอยู่ที่โรงแรมที่พัทยา
แล้วน้องเมย์พักอยู่ห้องเดียวกันกับเพื่อนสนิท
เหมือนกับเด็กก็อยู่ด้วยกัน
ส่วนอีกห้องนึงเนี่ยก็เป็นพ่อกับแม่ของเพื่อนสนิท
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าในชัยคนนี้เขาเป็นพ่อบุญธรรม
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าแม่ของเพื่อนสนิทเนี่ยชวนเพื่อนสนิทออกไปข้างนอก
แล้วน้องเมย์ก็เลยอยู่ในห้องคนเดียว
พ่อบุญธรรมของเพื่อนสนิทเนี่ยมาเคาะประตูมาเคาะประตูเรียก
แล้วก็บอกว่าเมลูกเนี่ยเอาน้ำส้มมาให้ดื่ม
น้องเมย์ก็คิดว่าเออเป็นพ่อเพื่อนก็เลยไว้ใจเปิดประตูค่ะ
พอเปิดประตูเท่านั้นแหละในชัยพ่อบุญธรรมของเพื่อนเนี่ยนะ
เอาเชือกมามัดมือน้องเมย์ทั้งสองข้างแล้วก็จะข่มขืน
น้องเมย์พยายามร้องสุดเสียงเลยค่ะเพื่อให้คนมาช่วย
แต่ว่าโชคดีจังหวะนั้นที่เพื่อนสนิทกับแม่เพื่อนเนี่ย
กลับมาทันพอดีแล้วก็แจ้งรอปภให้ช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นคุมตัวในชัย
ที่เป็นพ่อบุญธรรมเอาไว้แล้วนะแล้วก็มีการสอบเบื้องต้นแล้วด้วย
ในชัยเนี่ยให้การปฏิเสธตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เพราะว่าจะต้องรอผลการตรวจร่างกายของน้องเมย์
จากทางโรงพยาบาลก่อนแล้วน้องเมย์อายุสิบสามปี
ก็ต้องรอนักสังคมสงเคราะห์มาร่วมสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่ามีความผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ